ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุ
เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะคะ
ที่ต่างจังหวัดที่จะพาคุณผู้ชมไปดูก็คือ

ช่วงหยุดยาวเสาร์อาทิตย์จันทร์ที่ผ่านมา
ชาวพม่าเขาข้ามฝั่งมาแม่สอดจังหวัดตาก

ปรากฏว่ามีรถกระบะที่เปิดฝา
แล้วชาวพม่าเขาไปนั่งแล้วห้อยขา

จังหวะที่มีการเลี้ยวขวาคือ
ปรากฏว่าเนี่ยคุณผู้ชมตามภาพเลยนะคะ
ขวาปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
ตกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
กลิ้งเลยนะแต่ว่าเคราะห์ดีมาก

ก็เลยทำให้ชาวพม่าคนนี้ที่ตกรถ

คลิปนี้ถูกเปิดเผยมาจากเฟซบุ๊คของ
นายบุญยฤทธิ์คลำผิวตา
ที่มีการนำมาแชร์ต่อในโลกออนไลน์นะคะ
เอาล่ะให้ดูแบบนี้นะคะ

เตือนใจสำหรับคนที่

โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์
นั่งท้ายกระบะแล้วก็สาดน้ำไป

อีกที่หนึ่งที่เชียงรายนะคะ

รถบัตรคันนี้ฉายาแซงทุกโค้งนะคะ

ได้มีการโพสต์คลิปลงในโลกโซเชียล
ระหว่างที่ตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมคือดูตามคลิปไปเลยนะ

เหตุการณ์นี้เกิดบนถนนเชียงรายแม่สวย
บริเวณบ้านโปงปู่เฟือง
ซึ่งจากคลิปเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อสักครู่จะเห็นได้ว่า
ระหว่างที่ผู้โพสต์กำลังขับรถอยู่นั้น
รถบัสของบริษัทแห่งหนึ่งขับแซงขึ้นมา
ในระหว่างที่เป็นทางโค้งแล้วก็อันตราย
ทางโค้งแน่นอนนะคะว่าเป็นเส้นทึบ
ทึบหมายความว่าอะไรหมายความว่าห้ามแซง

หมายความว่าผิดกฎหมายไม่ต้องเดาเลยค่ะ

ต่อมาผู้สื่อข่าวสอบถามไปที่นายชาญชัยกีฬาแปง
ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่า
พฤติกรรมดังกล่าวเป็นพฤติกรรมเฉพาะตัวคนขับ

เดี๋ยวจะไปตรวจสอบแล้วก็ไปลงโทษกันตามกฎหมายด้วย
ทะเบียนชัดเจนถูกตัวแน่นอนมาดู